เหตุอุกอาจที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งพาลูกวัยหกเดือนไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล
ตอนขากลับคุณผู้ชมจู่มีผู้ชายคนหนึ่งควงปืน
แล้วก็โบกรถบอกให้จอดแล้วเดินไปขวางหน้า
ใช้ปืนจ่อไปที่ศีรษะโอ้โหเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วใครจะทนไหวฮะ
ต้องไปแจ้งความค่ะทำถูกแล้วไปแจ้งความ
ให้ตำรวจช่วยหาตัวหน่อยว่าผู้ชายคนนั้นที่ทำพฤติกรรมแบบนี้คือใคร
เนี่ย คุณลุงคนที่คุยกับตำรวจนั่นคือพ่อของคนที่ไปประสบเหตุนะคะ

เป็นประธานเครือข่ายคนรักน้ำสิบหกตำบลอยู่ที่ราชบุรีค่ะ
ส่วนผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะเสื้อลายเนี่ยเป็นลูกชาย

คนนี้แหละเป็นคนที่พาลูกวัยหกเดือนไปฉีดวัคซีน
แล้วตอนขากลับก็มาประสบเหตุการณ์แบบนี้
เล่ารายละเอียดยิบแบบนี้ค่ะบอกว่า
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณ ยี่สิบเจ็ด มกราคมช่วงบ่าย
ผมกับภรรยาขอยืมรถกระบะของคุณพ่อ

พาลูกวัยหกเดือนไปฉีดวัคซีนป้องกันโรค
โรงพยาบาลแม่และเด็กในตัวเมืองราชบุรี

พี่เคยเป็นคนขับหลังฉีดวัคซีนเสร็จสับแล้ว

พอพามากลับบ้านพอถึงจุดเกิดเหตุ
ก็คือบริเวณทางโค้งสี่แยกห้วยไผ่
เอาล่ะคราวนี้เรื่องมันก็บังเกิดขึ้น
ใจนี่เต้นตุบเลยนะรัวเลย
เพราะว่าจู่ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
ถือปืนถือปืนพี่ดาวพี่ก๊อฟนึกออกไหม
เราไปเจอแบบนั้นตกใจป่ะตกใจ
ถือปืนโบกรถให้หยุด ให้หยุดค่ะแล้วหยุดไหมอะ ค่ะ
ตอนแรกก็กะว่าจะไม่หยุดมาขวางหน้ารถเลย
ถ้าชนนี่คือเป็นเรื่องอีกนะใช่ค่ะสุดท้ายต้องหยุดค่ะ
หยุดรถแล้วยังไงต่อผู้ชายคนนั้นใช้ปืนกระบอกนั้น
อยู่ในมือของตัวเองเล็งมาที่หัว
จ่อมาที่หัวคุณธวัชชัยซึ่งคุณธวัชชัยนั่งอยู่ในรถ
แล้วมีลูกหกเดือนมี เมียมีพี่เขยอยู่ด้วยแล้วทำยังไงต่อรู้ไหมคะผู้ชายคนนั้นน่ะแล้วเดินไปอีกฟากหนึ่งของถนน เอามือป้องอะมองเข้าไปในรถแล้วเดินหลบหนีไป ครับ อืม

คุณธวัชชัยบอกว่าพยายามรวบรวมสติมากเลย
แล้วสุดท้ายต้องรีบขับรถออกจากตรงนั้น
ทำถูกแล้วทำถูกแล้วนะคะขับรถออกมา
ทีนี้ก็คิดต่อประมวลภาพต่อว่าเอ๊ะหรือว่าคนร้ายเนี่ย
จริงแล้วเนี่ย รถคันนั้นเป็นของคุณพ่อใช่ไหมคะ
จริงแล้วตั้งใจจะมาเก็บคุณพ่อหรือเปล่า

ทำไมมันมีมูลเหตุอะไรจูงใจคุณธวัชชัย
พอไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าคุณพ่อของผม

เคยออกมาเปิดโปรงเรื่องการขนหมูตายที่ราชบุรี

เรื่องนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะตั้งใจจะมาเก็บพ่อหรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมมันโอละพ่อนะคะฟังให้จบเรื่องนี้
แกะรอยคนร้ายจนในที่สุด
ทราบแล้วนี่ค่ะตามมาถึงที่บ้านเลย

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายปออายุยี่สิบสามปีอยู่ที่ตำบลเจดีหัก
ปอเอาไหว้เอาไหว้ทำไมอะปอสำนึกผิดเหรอ?
ยังไงรู้ไหมคะ ปอบอกว่า คือวันนั้นผมเมาเหล้า แล้วคนแถวนั้นบอกว่าปอเป็นคนสติไม่สมประกอบ ยังไงคะ

เวลาเมาเหล้าเนี่ยจะชอบใช้ปืนปลอมเนี่ยมายืนจ่อรถชาวบ้านมายืนโบกรถชาวบ้านเนี่ยปืนปลอม
ใช้ปืนกระบอกนี้ค่ะมายืนโบกลักษณะโบกอะนึกออกไหมคะ
เราขับรถไปคนมายืนโบกรถด้วยปืนโอ้โหเราตกใจนะฮะ
แล้วทำแบบนี้บ่อยมากแล้ววันนั้นไม่ใช่เฉพาะคุณธวัชชัยครอบครัวเดียวนะคะไปแจ้งความ
อันนี้นี่ควงปืนแบบนี้มีองศาการควงปืนด้วยนะ
ไม่ใช่คุณธวัชชัยครอบครัวเดียวนะคะที่ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองราชบุรี
มีชาวบ้านหลายคนที่ตกเป็นผู้เสียหาย
แล้วรู้ไหมคะว่าคนพอรู้ว่าคนก่อเหตุคือนายปอแล้วสติไม่สมประกอบ
แล้ววันก่อเหตุเนี่ยดื่มเหล้าด้วยเป็นสิ่งร้าวสิ่งกระตุ้นไง
ก็เลยทำให้เอาล่ะคือคนเขาก็เข้าใจไม่ติดใจเอาความนะคะ
ไม่ติดใจเอาความนายปอก็เลยยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้
สัญญาเมื่อสายันบอกว่าจะไม่ทำเหตุการณ์แบบนี้อีก
ปอปอต้องตั้งสตินะต่อให้ชาวบ้านบอกว่า
สติไม่สมประกอบไม่เป็นไรแต่ต้องตั้งสติ
อย่าไปทำแบบนี้แล้วถ้าสมมุตินะคิดว่าในแง่ร้ายมากกว่านั้นน่ะ
คือถ้าเกิดว่าไปควงปืนแล้วคนที่ขับรถตกใจ
ขับรถหักหลบเนี่ยรถคว่ำขึ้นมานี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ

เพราะไม่รู้จะมีอาการแบบนี้อีกเมื่อไหร่

ทำให้ผู้คนเขาหวาดกลัวนะปอนะ